ตำรวจทุกพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มักจะมีการออกมาตรการมาเรื่องของความปลอดภัย
ในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับ
ทั้งพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวรวมทั้งเส้นทางที่มีการขับรถ

มาตรการต่างที่ออกมานั้นต้องการจะสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน
รวมทั้งเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางด้วย

แจกแผ่นพับคำแนะนำการเดินทางบนรถให้กับผู้โดยสาร
ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบเจ็ด กรุงเทพสุไหงโกลก
ไว้สำหรับศึกษาวิธีการดูแลตัวเองระหว่างเดินทาง
เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพ
ซึ่งนี่คือหนึ่งในมาตรการที่ตำรวจรถไฟ
ต้องการให้ประชาชนดูแลตัวเองในเบื้องต้น
หากเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นกับตัวเองหรือคนใกล้ตัว
ตรงนี้เนี่ยเรามีการจัดชุด ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน

ตั้งแต่บนขบวนรถไฟจะมีเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบ
ทั้งในเครื่องแบบทั้งนอกเครื่องแบบ
หลังจากนั้นก็มาดูที่สถานีรถไฟ
และที่สำคัญคือบริเวณสถานีใหญ่นั้นเนี่ย
เราจัดจุดที่บริการและก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ขณะที่พื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
สั่งระดมกำลังตำรวจกว่า แปดพัน นาย
คอยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
บริเวณสถานที่จัดงานสงกรานกว่า สิบสาม จุด
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้
โดยแต่ละจุดจะมีนายตำรวจระดับสูงคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็บอกพี่น้องประชาชนคนไทย รวมทั้งคนต่างชาติว่า
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพื้นที่
พร้อมที่จะมาแก้ไขปัญหาพร้อมที่จะมาเชิญเหตุ
มั่นคงปลอดภัยสะดวกสบายมีความสุขกันทั่วหน้ากัน
เทศกาลสงกรานที่กำลังจะมาถึงนี้
ตำรวจทุกหน่วยงานพร้อมทุ่มกำลังในการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน
ตลอดการท่องเที่ยวและเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความสบายใจ
แต่ในอีกมุมหนึ่งตำรวจยังยืนยันที่จะบังคับใช้กฎหมาย

เพื่อให้สงกรานปีนี้เป็นสงกรานวิถีไทยอย่างแท้จริง
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน